สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทิศตะวันออกทิศตะวันตก
เหนือใต้อีสานอบจมหาสนุกมาแล้ว

รายการอบจมหาสนุกวันนี้
สองพิธีกรคู่หูบุกมาเยือนดินแดนแห่งความศักดิ์สิทธิ์

ซึ่งสถานที่แห่งนี้เกิดขึ้นเพราะความศรัทธาของประชาชน
แต่ก่อนที่จะไปชมความงามของสถาปัตยกรรมแบบจีน
ตอนนี้ไปเจอความสนุกและความหา
ตามแบบฉบับของอบจมหาสนุกกันก่อน
น้องลิงพี่แหม่มเขารออยู่แล้วจ้า

สวัสดีครับขอต้อนรับนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
อบจมหาสนุก
รายการที่มีชาวบ้านเป็นผู้เล่น
มีชุมชนเป็นเป้าหมายนะครับ
จัดไปทุกจังหวัดจัดเต็มทุกที่
ขอให้คุณมีของดีของเด็ด

มากับพร้อมกับความสามัคคี
รับรองว่าคุณท้าเรามาที่ไหน

เราอยู่ที่วิหารเทพสถิตนะครับ

เป็นสถานที่ที่ผู้คนเนี่ยมาขอพร

และช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงทุกคนมาปีชง

ได้ทีก็ถือโอกาสแก้ปีชงซะอย่างนั้น

จะแก้ปีชงแบบถูกวิธีเนี่ย
ก็ต้องมีสินแสให้คำแนะนำกันสัก

อ่าแล้วลึกจากเกิดปีอะไร

เอ่อเกิดปีก่อนนู้นครับ ปีก่อนนู้

มาเมียก็ไม่ชงแต่มาเมียจะชง
นะแต่ยังไงก็แก้ปีชงไป

โถ่ไอ้

เวลาเพื่อนชวนไปดื่มอะไรอย่านั่งหัวโต๊ะ

อันนี้เป็นคิ้วเป็นเอกลักษณ์เลยครับ

ผ่านไปผ่านมาก็แวะไหว้ก็ได้

เอา วันนี้ไปลุยกันต่อเลยพวกเรา ได้ครับพี่

ตอนนี้ครับท่านนายกอบจชนบุรี
และพี่น้องชาวชนบุรีเนี่ยเขารอต้อนรับอยู่แล้ว
รีบกลับไปหาพวกเขาก่อนดีกว่านะจ๊ะ
ช่วงขอบอกยกกำลัง

นะครับที่เป็น ของบรรดาเยาวชนคนเก่งเหมือนกัน เป็นเรียกว่ารวมกลุ่มกระโดดเชือก ดูเหมือนง่าย ๆไม่ง่ายไปได้แชมป์ระดับประเทศมาแล้วด้วยนะ ครับ อ่า ครับ แต่ไม่ง่ายอืม ไอ้ยาจริงๆผมชอบท่านนายกอย่างหนึ่ง ท่านชอบสนับสนุนเยาวชน ครับ อ้าวงั้นพร้อมแล้วโชว์กระโดด ค่ะ เยาวชนใช่อันเนี้ยเหมาะมากเลย
เห็นกระโดดไปกระโดดมาแบบชิวแบบนี้เนี่ยไม่ง่ายนะครับคุณผู้ชมกีฬากระโดดเชือกในสมัยก่อนเนี่ย
อาจจะยังไม่มีการผสมผสานลีลาเหมือนในสมัยนี้ครับ
ที่มีลีลาลูกเล่นพลิกแพลงซับซ้อนน่าตื่นตาตื่นใจและสนุกสนานมาก
ทำให้เยาวชนจำนวนมากหันมาสนใจกีฬาชนิดนี้
และฝึกฝนจนสามารถไปคว้ารางวัลจากการแข่งขันมาแล้วมากมาย
ดูสิครับกระโดดพร้อมกันเป็นทีมกับลีลาท่าทางแบบนี้เนี่ย

โอ้โห

ล่าสุดครับเด็กเราในทีมนี้ไปได้อันดับสองของโลกมาครับที่

เร็วที่สุด สามสิบ วิเร็วเป็นอันดับ สอง ของโลก
เป็นสลิงใช้ในการแข่งขัน แล้ว ก็สลิงที่น้องใช้เนี่ยเป็นสลิงที่นำเข้าจากอเมริกา เส้นนี้ไม่ ธรรมดา ครับ ไม่ใช่ครับ สลิง อ๋ อ อ๋อไม่ใช่ เชือกอะไรก็ได้ใช่ไหมคะเอาเลยไอคิวเนี่ยเออ โอ เนี่ยโดดแบ้ บนี้ครับ แต่ว่าเอาแบบเร็ว just set ready jumper ready set go. เอาอย่างนี้

โอ้โห
ไม่ต้องใช้ก็ได้เพราะกูมองไม่รู้เรื่องเลย ลองดูนะ

โดดเชือกจะไม่เป็นโรคหัวใจ

โดนครูตีแสบ
จะถามทำไมเนี่ย เฮ้ย
สับขาเร็วชนิดที่ว่า
นับรอบกันไม่ทันเลยล่ะครับคุณผู้ชม
คุณนุ้ยเนี่ยดูท่าทางจะสนใจมากเป็นพิเศษนะ

ชว์ฝีเท้าสักหน่อยครับลูกพี่
อย่าให้เสียชื่อนะพี่นุ้ย
ไกลทิ้งซะละ พวกเราน่าจะไม่รอดเพราะว่า เอาลองดูลองดูอ่า

ถือว่าใช้ได้ครับคุณหนุ้ยถึงแม้จะ

บ้างอ้าวไปครับพี่ลิง ดูครับ เซ็ต แกยังไม่เซ็ตเลย จะพานะ นี่ทั้งโง่ก็ปล่อยให้ตาย
พร้อมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ พร้อม เอาระวัง โอ้โห ว้าว ชื่นชมน้องเก่งมากโอ้โหชื่นชมลูกเก่งมาก โอเค

แค่นี้พี่แบงค์บอกยังไม่สะใจพอ

เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ว้ายตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย

เฮ้ยยย
เฮ้ยยตายแล้วตายแล้ว

ต้องบอกว่าสามัคคีกันเป็นทีม
เพราะว่าดูแต่ละคนอาจอะเดียวๆอาจจะเห็นได้ชัด

แค่ใจคนใดคนหนึ่งไม่พร้อมในวันที่ทำการแข่งขัน
ก็จะพาทั้งทีมเนี่ยล่มเลย
อันนี้ก็ถือว่าความสามัคคีความร่วมมือเป็นสิ่งสำคัญ

ขอบคุณครับ ขอบคุณมากน้องๆเป็นกำลังใจให้ลูกๆเป็นกำลังใจให้

เมื่อกี้ได้บอกสถานที่ท่องเที่ยวไปหลายที่แล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันน่าไปแค่ไหน

เป็นจังหวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครครับ
ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ไม่นาน
ก็สามารถมาสัมผัสเมืองที่มีความหลากหลายในด้านการท่องเที่ยว

พิพิธภัณฑ์ยางพาราแห่งแรกและแห่งเดียวในเอเชีย
ที่นี่เนี่ยครับเปิดเป็นอุทยานการเรียนรู้เรื่องยางพารา
นักท่องเที่ยวจะได้รับรู้เรื่องราวของยางพารา
ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัยแบ่งออกเป็นทั้งหมดสี่โซนด้วยกันครับ
ได้แก่โซนป่ายางที่พาคุณผู้ชมไปตะลุยสวนยางพารา
ผ่านสื่อสามมิติเสมือนจริง
ถัดมาครับเป็นโซนแปรรูปอย่าง
เริ่มตั้งแต่น้ำยางดิบสู่กระบวนการแปรรูปต่าง
และโซนยางกับชีวิตประจำวัน
นำเสนอวัตถุดิบหลักและของใช้ต่างในชีวิตประจำวันที่ทำจากยางพารานั่นเองล่ะครับ
และโซนสุดท้ายที่เอาใจน้องหนูกับมหัศจรรย์แห่งยางพารา
ใครที่อยากจะค้นพบความมหัศจรรย์ของยางพาราก็ต้องมาที่นี่ให้ไวเลยล่ะครับ
แต่ถ้าหากต้องการจะเรียนรู้เรื่องภูมิปัญญาก็ต้องมาที่ศูนย์ส่งเสริมฝีมือจักษานด้วยไม้ไผ่
อำเภอพนัฐนิคมแห่งนี้เลยครับ
ที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งทำเครื่องจักษานที่มีชื่อเสียงไม่แพ้ที่ไหน
มีการสืบทอดการผลิตงานจักษานฝีมือละเอียดจากรุ่นสู่รุ่น
จนเป็นที่รู้จักและยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อย่างเครื่องจักษานที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับไม่ธรรมดานะ
เพราะมีราคาตั้งแต่ แปดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเชียวล่ะ
ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีครับ
เห็นหรือยังว่าฝีมือคนไทยเนี่ยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะ

แต่ถ้าหากอยากจะท่องทั่วโลกเที่ยวทั่วไทย
ภายในวันเดียวแล้วก็ต้องมาที่นี่เลยครับ

ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ที่รวบรวมโบราณสถาน
และสถานที่สำคัญทั้งในไทยและต่างประเทศ
เอาไว้ในฉบับย่อส่วน
ซึ่งจำลองสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงของประเทศต่างทั่วโลก
รับรองเลยครับว่าถ้าได้มาแล้วเนี่ย
จะติดใจจนไม่อยากจะกลับเลยล่ะ

เรามาที่นี่นะ เราเอาสิ่งที่เราเห็นนี่แหละไปเป็นคำถาม เออ
เพราะว่าคำถามทั้งเมืองจำลองแล้วก็จักสาร

หาอะไรที่เกี่ยวกับธนบุรีไปถามคนในตลาดดีกว่า
ในช่วงนั้นเลย ขอตอบตลาดแตก ว่าไงหนูแมว อ๋อเหรอ ไม่ใช่ เรา
เนี่ยหนูแหม่ม เออ อ๋อเหรอหนูแหม่ม ฉันฉันเห็นเขาขายอยู่ฉันนึกว่าหนูแหม่ม
แต่หน้าเหมือนกันมากเลย เหมือนเหมือน เหมือนไหมคะ

พี่น้องดูดิหน้า หน้าเป็นไง ก็ไม่เหมือน ปูอะไรมีสี่ขา เอาละฮา เอาแล้วขายปูแต่
ไม่รู้ว่าปูมีสี่ขา ปูเสือนอนกันสองคนแฮ่

อบจ.